ต้องบอกว่าคุณแม่เหล่านี้

คนแรกค่ะคุณอุ้มลักษณะ คุณผู้ชมคะชุดแบบนี้มันใส่ยากนะคะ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
ได้ตามไปจัดบ้างแต่ขอบอกเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
จากชุดว่ายน้ำสุดแซ่บชุดนี้ชาวเน็ตบอกว่าละสายตาจากหุ่นซาร่า
ไม่ได้เลยจริงหุ่นเนี่ยว่าปังแล้วผิวก็ปังยิ่งกว่า
คือผิวขาวฉ่ำมากคุณผู้ชมเกินต้านจริงคุณผู้ชมเห็นไหมว่า
การที่จะเป็นคุณแม่ในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นนะ
ที่จะต้องปล่อยเนื้อปล่อยตัวให้อ้วนให้เพละนะคะคุณแม่สมัยนี้ก็ยังคงสวยได้